แล้วประเพณีกิจกรรมการแข่งขันในประเทศไทยของเรามีเยอะแยะมากมาย

แล้วช่วงนี้เนี่ยอากาศดีอากาศเริ่มจะเย็นแล้ว
หลายคนก็อาจจะวางแผนสถานที่ท่องเที่ยวต่างกันเอาไว้
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยขออาสาพาเป็นไกด์ค่ะ
เป็นไกด์ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสวยส่วนจะมีที่ไหนยังไงบ้าง
พร้อมแล้วตามไปดูกันเลยจ้า

จะพาแอวเหนือเยือนถิ่นล้านนากันถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
กับหมู่บ้านเล็กที่แวดล้อมไปด้วยวิวสุดอลังการ
และวิถีชีวิตที่น่าประทับใจ
นั่นก็คือบ้านจาโบอำเภอปางมะผ้า
หมู่บ้านของชนเผ่าลาหูหรือมูเซอร์ดำค่ะ
ที่อพยพกันมาตั้งรกรากบนยอดดอยแห่งนี้มานานหลายสิบปีแล้ว
แต่ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของชนเผ่าที่สวยงาม
พร้อมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการตื่นเช้าไปชมทะเลหมอก
ซึ่งที่บ้านจาโบแห่งนี้ก็มีจุดชมวิวที่เรียกว่าภูผาหมอก
วิวก็จะอลังการแบบนี้ เรียกว่าหันไปมุมไหนก็สวย
สวยแบบสามร้อยหกสิบองศาสวยจนไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยล่ะค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดตากกับน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่สวยอันดับหนึ่งในประเทศไทย
แถมยังยิ่งใหญ่ติดอันดับหนึ่งในหกของเอเชีย และก็ยังสวยติดอันดับโลกอีกด้วย
แต่การเดินทางอาจจะลำบากสักนิดนึงค่ะ เพราะเราจะต้องล่องแพผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง
ไปตามลำน้ำแม่กลอง ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ น้ำตกสายรุ้ง
เป็นน้ำตกหินปูนที่มีปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำเหนือน้ำตกแบบนี้ค่ะ
จากนั้นเดินทางกันต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะมาเจอกับพระเอกของเรา น้ำตกทีลอซู
ซึ่งน้ำตกนี้มีความสูงถึง สามร้อย เมตรค่ะ และที่สำคัญที่นี่ยังโอบล้อมไปด้วยป่าและก็ขุนเขา
แม้การเดินทางเข้ามาจะต้องใช้เวลานานไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมง แต่เมื่อมาถึงแล้วรับรองได้เลยว่า
คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปอย่างแน่นอนค่ะ ใครว่าทะเลต้องไปแต่หน้าร้อนเท่านั้น
บอกเลยว่าไม่จริงค่ะเพราะทะเลในหน้าหนาวนั้นก็สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียว
เหมือนอย่างที่นี่เกาะกูดจังหวัดตราด เกาะกูดจังหวัดตราดเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับสี่ของไทย
ที่เกาะกูดนี้มีหาดรอบๆที่สวยงามอย่างหาดที่มีทรายละเอียดที่สุดที่ต้องมาเช็คอินให้ได้
นั่นก็คือ หาดคลองเจ้า เป็นหาดขึ้นชื่อของเกาะกูดค่ะ แต่หาดของเกาะกูดก็มีความสวยงาม และมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป
แต่ถ้าหากใครอยากจะชมพระอาทิตย์ตกดินขอแนะนำหาดตะเภาค่ะ เพราะเป็นหนึ่งในหาดที่เราจะได้ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดของเกาะกูดเช่นกันค่ะ
เอาใจสายบุญที่ชอบไหว้พระและเที่ยวธรรมชาติกันหน่อย กับความงดงามของธรรมชาติที่ประสานกับงานสถาปัตยกรรมแบบล้านนาอย่างลงตัว
ที่วัดพระธาตุดอยพระชาญอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาที่มีบันไดถึง หกร้อยสี่สิบ ขั้น โอบล้อมด้วยวิวสวยๆของธรรมชาติแบบนี้
วิหารสมเด็จองค์ปฐมเป็นวิหารที่สร้างด้วยงานลายปูนปั้นที่ปั้นด้วยมือทั้งหลัง
ซึ่งภายในเป็นที่ประดิษฐานของสมเด็จองค์ปฐมพระประธานปางสมาธิในซุ้มเรือนแก้วแบบล้านนา
ดอยพระชานแห่งนี้ยังมีตำนานความเชื่อของการสร้างวัดสุดแปลกพิสดารจนเกิดเป็นรูปปั้นแม่ย่าสุมาลีในชุดสีม่วงที่เต็มไปด้วยผ้าแพรและพวงมาลัย
ที่ไม่ว่าใครมาถึงก็ต้องมากราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาบค่ะ
ที่ท่องเที่ยวที่แนะนำก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะขึ้นเหนือลงใต้ไปได้หมดทุกที่ในประเทศไทยของเรา
เพราะว่าประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะที่รอให้คุณผู้ชมไปเช็คอินกันนะจ๊ะ

ไปคนเดียวมันก็เลยหนาว หนาว ใช่